เมื่อคืนนี้สักประมาณสี่ทุ่มกว่านะครับ

เพราะเกิดเหตุรถบรรทุกใหญ่นะครับ

รถคันอื่นรวมแล้ว สิบสอง คัน

มีเสียงระเบิดของรถยนต์ตามมาด้วย

ผมพาไปดูภาพระทึกที่เกิดขึ้นเมื่อคืนนี้
เพราะว่ามีคนที่ถ่ายไว้ได้

แล้วก็มีภาพจากกล้องหน้ารถ

ค่อยดูกันมีคลิปให้ดูกัน
ก็ไปอยู่นั่นแหละ

โอ้โห

ไปเร็วๆพี่

เดี๋ยวจะดูอีกคลิปหนึ่งนี่นะ
แล้วอีกคันนึงน่ะ
อ้าว

ใช่ ค่ะ นะครับ ตอนที่เสียงรถยนต์ระเบิดเนี่ย

เสียงระเบิดเกิดขึ้นหลายครั้งนะคุณ
รถยนต์ที่ถูกไฟไหม้และเกิดระเบิดขึ้นมา

พากันวิ่งหนีไปหาที่ปลอดภัยเลยนะครับ

และคนที่อยู่ในรถเมื่อสักครู่นี้ที่ถ่ายภาพไว้ได้

ต้องปิดการจราจรเพื่อความปลอดภัยแหละครับ

ปฏิเหตุครั้งนี้เกิดขึ้นบริเวณทางยกระดับ
รามคำแหงขาออกตรงข้ามกับโรงพยาบาลรามคำแหง

มันติดขนาดที่ว่าไปต่อบนทางยกระดับไม่ได้
เจ้าหน้าที่ต้องเปิดให้จุดกลับรถกลับบนสะพานเลยค่ะ

จากนั้นพุ่งเข้าชนรถตรงเชิงสะพานไปทั้งหมด

ที่เกิดไฟลุกท่วมอย่างหนัก

ส่วนรถที่เสียหายที่เหลือนะฮะ

สายรำคำแหงเคหะร่มกล้าวด้วย

มีผู้โดยสารเต็มคันนะคุณ

เด็นไปอยู่ฝั่งตรงข้ามกับรถที่เกิดเพลิงไหม้
ก็เลยไม่ทำให้เกิดเพลิงลุกท่วมมาที่รถตู้ด้วย
ผู้โดยสารทั้งหมดหนีออกมาจากรถได้ทัน
เจ้าหน้าที่ดับเพลิงต้องใช้เวลาเกือบชั่วโมงครับถึงจะควบคุมสถานการณ์เอาไว้ได้
ตำรวจโรงพักหัวหมากสอบปากคำนายสุวชัดปรุโปร่งอายุ ยี่สิบสี่ ปี
ซึ่งเป็นคนขับรถบรรทุกพ่วงสิบแปดล้อ
รถต้นเหตุเนี่ยนะครับรถใหญ่เนี่ยนะฮะ
ให้การว่าขับรถบรรทุกอิดมาจากจังหวัดนครปฐม
เพื่อจะมาส่งที่ปากซอยบรามคำแหง๑๑๗
ระหว่างที่ขึ้นมาบนทางยกระดับรามคำแหง
ก่อนถึงทางลงแล้วนะฮะมีรถจักรยานยนต์ขับปาดหน้า
ทำให้รถใหญ่ต้องหักหลบกระทันหันเหยียบเบรกแล้วเบรกแตก
คือเหยียบเท่าไหร่มันไม่หยุดสักทีนะฮะ
มันก็เลยเกิดเหตุพุ่งไปชนรถที่อยู่ด้านหน้า
รวมทั้งหมด สิบสอง คันนะครับ

ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลทั้งหมดมี สาม คน

ยังไม่ทราบชื่อและนามสกุลนะครับ
หลังเกิดเหตุเจ้าหน้าที่ต้องปิดถนนเพื่อเคลียร์เส้นทาง
เคลื่อนย้ายรถทั้งหมดรวมทั้งทำความสะอาดพื้นถนน สี่ ชั่วโมงคุณ
และควบคุมตัวนายสุวชัดคนขับรถบรรทุกพ่วงสิบแปดล้อ
ไปโรงพักเพื่อตรวจหาสารเสพติด
แล้วก็ต้องดำเนินคดีต่อไปนะครับ

แล้วก็เกิดขึ้นเมื่อคืนนี้รถติดยาวเลย
ตรงนั้นเขามีการก่อสร้างรถไฟฟ้าอยู่แล้วด้วยนะคะ

แต่โชคดีเหตุนี้ไม่ทำให้มีผู้เสียชีวิตนะครับ